อีกหนึ่งคดีค่ะตอนนี้ตำรวจก็ได้นำตัวผู้ต้องหามาแล้ว
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี

เข้าไปกราดยิงในวงไฮโลจุด

เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตสามคน
ซึ่งผู้ต้องหาที่ได้ก่อนหน้านี้เขาก็ซัดทอด

ตำรวจเป็นการคาดการณ์ว่าน่าจะมีผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
เข้ามาเกี่ยวข้องก็คืออดีตสอสอในพื้นที่
แต่ว่าตอนนี้ผู้ต้องหายังคงไม่ให้การซัดทอดถึงบุคคลอื่นอยู่นะคะ
เรื่องนี้พันเอกบุรินทองประภัยเป็นฝ่ายกฎหมายคณะรักษาความสงบแห่งชาติค่ะ
ควบคุมตัวนายวัญชัยอยู่เกิดนะคะ
อายุหกสิบสามปีเป็นอดีตข้าราชการครูและเป็นอาสาสมัครตำรวจชุมชนด้วยนะคะ
ตอนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอุทัยธานีในข้อหามีอาวุธปืน
และเครื่องกระสุนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาต
ให้ไว้ในครอบครองจากมณฑนทหารบกที่ สิบเอ็ด

ก็นำมาเพื่อให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำและแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่านายวันชัย
ซึ่งเป็นผู้จ้างงานสังหารนายบุญจันทร์ชาลีนิวัฒน์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ เจ็ด
ตำบลลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานีและก่อเหตุยิงถล่มใส่วงพนันไฮโล
ทำให้มีผู้เสียชีวิตสามคนและได้รับบาดเจ็บจำนวนหนึ่งค่ะ
อ้างว่าซื้อปืนต่อมาจากคนรู้จัก หนึ่งหมื่น บาท ก่อนที่จะมาขายให้กับนายสมนึก
เพื่อที่จะหวังเอากำไรเท่านั้นโดยไม่ทราบว่าจะใช้เอาไปใช้ทำอะไรนะคะ
และไปขายต่อให้ใครอีกหรือไม่
โดยกลุ่มผู้ต้องหาคดีนี้ยังไม่มีการซัดทอดถึงบุคคลอื่นนะคะ
จึงถือได้ว่าตอนนี้ได้ตัวผู้ต้องหาครบแล้วสำหรับคดีนี้
ส่วนปืนที่คนร้ายนำมาใช้ก่อเหตุตอนนี้ตั้งข้อสงสัยว่า เป็นอาวุธสงคราม

ผู้ที่เอามาขายจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับกลุ่มค้าอาวุธสงครามอื่นอีกหรือไม่
เรื่องนี้ต้องรอการตรวจสอบพิสูจน์จากนิติวิทยาศาสตร์ค่ะ